คุณพันธ์ล่ำซำครับก็ไปพร้อมกับนักเตะทั้ง สุนิสาสร้างไทยสงฆ์นะครับศิลาวันอินตะมีแล้วก็วราพรบุญสิงห์ครับ
ร่วมเปิดตัวแล้วก็ชมภาพยนตร์สั้นในรอบปฐมทัศน์เรื่องข้าวต้มมัดเดลิเวอรี่ครับ
ในงานซึ่งบรรดา นักฟุตบอลหญิงก็แต่งชุดไทยนะครับในสมัยรัชกาลที่ ห้า
ซึ่งเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอนครับมาดามแป้งก็บอกว่าอยากจะ
ความสุขให้กับคนไทยในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยภาพยนตร์สั้นที่ส่งเสริมความสัมพันธ์ของสถาบันครอบครัว
แล้วก็วันนี้นักฟุตบอลหญิงก็ได้สวมชุดไทยให้เข้ากับบรรยากาศของงานเนี่ยครับ กล้องจับมาที่จำแทบไม่ได้เลยนะครับ
บางคนเป็นสาวหล่อซะด้วยครับแต่ว่าก็แต่งมาให้เข้ากับบรรยากาศครับ
ที่ไทยก็ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายเป็นสมัยที่สองติดต่อกันครับ
วันนี้น้องๆบอลหญิงก็ต้องบอกว่าบอลหญิงชุดนี้นะคะทำได้ทุกอย่างนะคะตั้งแต่
เตะบอลไปจนยันแต่งชุดไทยนะคะ
ก็น้องๆก็อยากมาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้ด้วยนะคะ
อันนี้ก็เป็นส่งความสุขให้น้องบอลหญิงเช่นกัน
ก่อนที่จะถึงโค้งสุดท้ายที่จะเก็บตัว
ในวันที่ หก มกราคมนี้นะคะ
ก่อนไปเจอศึกบอลโลกในเดือนมิถุนายนนะคะ

ก็วันนี้ก็ฉลองปีใหม่กันก่อนค่ะ ใครสนใจจะชมภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็ไปกันได้ทุกวันนะครับในงานอุ่นไอรักที่บูธเมืองไทยประกันภัยเธียเตอร์นะครับ